มาดูคลิปเหตุการณ์ระทึกกลางสี่แยกกันเลยนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นภาพจากกล้องหน้ารถนะ
รถฝั่งนี้เขาไฟเขียวกันแล้วก็ค่อยเคลื่อนกันออกไป
แต่รถฝั่งขวาที่มาจากอีกแยกหนึ่งปรากฏว่า
ไม่จอดนะฮะไม่จอดติดไฟแดงครับ
พุ่งมาเลยจนกระทั่งเป็นเหตุชนกันนะฮะ
มะละกอกระจายเพราะว่าเป็นรถบรรทุกมะละกอฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะทั้งมะละกอกระจายทั้งเสาไฟเนี่ยหักโค้นลงมานะฮะ
และที่สำคัญมีคนเจ็บด้วยคุณ
เพราะว่าคนบาดเจ็บก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายโดนัท
พวงมาลัยอยู่กลางสี่แยกนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดงจราจร

รถกระบะบรรทุกมะละกอเต็มคันเนี่ย

แล้วก็ชนยับดังสนั่นกลางถนน
ทะเบียนจันทบุรีสภาพพลิกตะแคงฮะ
ล้อด้านหลังขวาหลุดหนึ่งล้อ

กันชนหน้าแล้วก็กระโปรงข้างซ้ายได้รับความเสียหาย
ส่วนคนเจ็บเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายโดนัท
และขายพวงมาลัยอยู่กลางสี่แยกได้รับบาดเจ็บสองราย
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีครับ
ทีนี้ต้องถามว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไรนะฮะ
แม้ว่าภาพจากกล้องหน้ารถจะสามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ
ถ้าดูอีกทีนะจะเห็นว่ารถกระบะซึ่งบรรทุกมะละกอเนี่ยแหละ
เป็นรถต้นเหตุครับนี่ขอดูตรงนี้หน่อยนี่เห็นไหมฮะ
เขาฝ่าไฟแดงมาเลยนะฮะส่วนฝั่งนี้เขาไฟเขียวกันอยู่นะคุณนะ
ค่ะ ส่วนกระบะบรรทุกมะละกอเนี่ยฝ่าไฟแดงมานะครับ
ตัวของคนขับรถกระบะบรรทุกมะละกอก็คือนางสาวปียนุษย์เนี่ย
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเธอเดินทางมาจากจังหวัดสะแก้วนะฮะ
บรรทุกมะละกอมาเต็มรถแหละครับเพื่อจะนำมะละกอเนี่ย
ไปส่งที่ปฐุมธานีมากันสามคนฮะแล้วเธอเป็นคนขับ
ตอนนั้นจะถึงสี่แยกไฟแดงที่เกิดเหตุอยู่แล้ว
ตอนนั้นยังเห็นเป็นไฟเขียวอยู่ไงคุณก็เลยเร่งเครื่อง
พอมาประชิดกับสัญญาณไฟจราจรปรากฏมันเป็นไฟแดงทันที
เธอก็เลยเบรกไม่ทันครับก็เลยต้องฝ่าไปแบบนั้น
ส่วนรถคู่กรณีที่มาตามสัญญาณไฟเขียวเนี่ยมาพังแยกนี้นะฮะ
รถฟอร์ดไปชนกับรถของเธอทำให้รถของเธอพลิกคว่ำตะแคง
แล้วก็ไปโดนเสาไฟฟ้าส่องสว่างเสาสัญญาณไฟจราจร
จนล้มได้รับความเสียหายแล้วก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้าขายของ
สี่แยกได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับเธอบอกว่าเธอเบรกไม่ทันจริง
แต่คุณมันก็ต้องเตือนกันเนอะพอเห็นเป็นไฟเหลืองแล้วเราต้องเบรกเลย

ขณะที่คนขับรถฟอร์ดก็คือนายกฤษดา
เล่าให้ฟังบอกว่าผมจอดรอสัญญาณไฟเขียวอยู่สี่แยกนี้
พอไฟเขียวปุ๊บผมก็ค่อยออกตัวตามปกติฮะ
แต่อยู่รถกระบะบรรทุกมะละกอเนี่ย

แล้วก็มาชนทำให้ผมไปชนรถเขานะครับ
ผมมาถูกทางนี่แล้วก็ภาพจากเขาเรียกอะไรกล้องหน้ารถเนี่ย
ก็เป็นหลักฐานชัดเจนเหมือนกันนะครับ